ไปเข้าวัดในช่วงสงกรานต์เนี่ยจะมีหนึ่งประเพณีที่นิยมทำก็คือ
ขนทรายเข้าวัดแต่ว่างานนี้ขึ้นซาเล้งขนกันไปหลายคันแบบนี้เลยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมมาเป็นคารวาล มาเลยค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะ
นี่คือบรรยากาศของชาวบ้านตะมนต์วังหลวงอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่จ้า
ร่วมใจการนำรถจักรยานยนต์พ่วงข้างหรือซาเล้งแบบนี้แหละ
ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงามค่ะมากันทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคันนะ
ไปทำอะไรกันล่ะอันดับแรกต้องไปตักทรายที่แม่น้ำยมก่อน
ไปที่จุดเริ่มต้นก่อนเนี่ยรอต่อแถวกันตักทรายมา
แล้วก็จะนำทรายเหล่านี้ขนเข้าวัดที่วัดวังหลวง ครับ
เรียกกันว่าเป็นประเพณีขนทรายเข้าวัดแล้วทำแบบนี้กันทุกปีค่ะ
และที่เห็นเนี่ยนะชาวบ้านเขามีซาเล้งกันเยอะเพราะว่า
ชาวบ้านที่นี่เขาทำอาชีพเป็นเกษตรกรก็ต้องมีรถซาเล้งกันเกือบทุกหลังคาเรือนนั่นแหละ
จะใช้ในการขนข้าวขนผักขนขอนไม้ต่างนานาเอาไว้ขนของสารพัดประโยชน์ไง
รวมไปถึงเมื่อถึงช่วงสงกรานก็นำมาขนทรายเข้าวัดแบบนี้ด้วย
งานนี้นะคุณผู้ชมมีนายอำเภอม่วงหนองไข่ก็คือนายอำเภอวิทิตเที่ยงไทยเนี่ย
มาเป็นประธานในงานด้วย การที่จะเป็นประธานในงานนี้จะต้องมีการจุดสิ่งนี้ที่เรียกว่า
อะไร อะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณคุณพูดว่าอะไรนะ จุดสโป๊ก อ่า จุด
จุดสโป๊ก จุดสโป๊กให้มัน spark แต่ไม่เคยได้ยินอะ
จะได้เป็นสัญญาในการปล่อยขบวนรถซาเล้งอย่างนี้ไง จะได้เป็นสิริมงคลคล้ายๆกับบั้งไฟเหมือนกันแหละ
จุดสโป๊กให้มันสปาร์คก็สะดุ้งกันทั้งตำบลละมั้ง
จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องค่ะแล้วก็ไปขนทรายเข้ามาวัดกันแบบนี้
ชาวบ้านบอกสนุกสนานแล้วก็ได้สืบสารประเพณีโบร่ำโบราณกันด้วย
เห็นไหมการขนทรายเข้าวัดก็เป็นหนึ่งประเพณีที่ทำกันมายาวนานในช่วงสงกรานต์
แต่ว่าแต่ละที่ก็แตกต่างกันไป สุดท้ายก็ได้มาก่อเจดีไซน์กันแบบนี้
เพราะว่าอะไรสมัยก่อนพวกเราเข้าวัดใช่ไหมก็ไปย่ำดินย่ำทรายออกจากวัดไปไง
พอถึงเวลาครบปีแล้วก็ต้องเอามาเติมกลับคืนนะคะ
นั่นแหละครับไปดูอีกหนึ่ง